เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นคลิปนี้กันบ้างแล้วนะคะ
ว่ามีผู้หญิงคนนึงเขาจะนำสุนัขเข้าไปในห้าง

แล้วก็ทางห้างเขาติดป้ายบอกอยู่แล้วว่าห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าไป
แล้วก็เลยไปทะเลาะกับรอปภทะเลาะกับคนตรงนั้น
เดี๋ยวไปดูคลิปภาพกันก่อนนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่มันเอาอุ้มหมาเข้าไปในห้างเขาไม่ให้เข้านะ แล้วมันก็เอาเข้าไป
นี่ค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าย่านวัชรพลช่วงเย็นสิบเมษายนที่ผ่านมานะคะ ครับ
เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นคลิปนี้กันไปบ้างแล้วคือเขาห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าไป
แต่ผู้หญิงคนนี้ก็ยังจะพยายามนำเข้าไปนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับคนที่เขาเห็นเหตุการณ์วันนั้นนะคะ
แล้วก็มีทั้งคนที่อยู่ในห้างนอกห้างแล้วคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ

นี่ไงก็เถียงอยู่หน้าห้างด้วย

แล้วก็เหมือนกับผู้หญิงคนนี้คืออารวาสมากหนักมากจริง

ผู้หญิงที่อยู่ในคลิปคนนี้เขาอายุสามสิบสี่นะ

แล้วก็เปิดเผยว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นการสื่อสารที่คลาดเคลื่อน ยืนยันว่าเขาก็ปฏิบัติตามคำสั่งของห้างที่ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าไปในห้าง เขาก็เลยวางสุนัขของเขาบนรถเข็น อืม
ปภแล้วก็เข้าไปซื้อของในห้างประมาณห้าถึงสิบนาทีแล้วพอออกมาอ้าวสุนัขไม่อยู่
ก็เลยตกใจรีบวิ่งกลับมาถามรอปภที่หน้าจุดประชาสัมพันธ์
แต่รอปภไม่พูดด้วยเธอก็เลยโกรธและโมโหก็เลยมีอาการอย่างที่เห็นในคลิป

บอกว่าวันนี้ตั้งใจไปพบตำรวจเองเพื่อที่จะไปยอมรับความผิด
แล้วอยากจะชี้แจงข้อเท็จจริงให้สังคมได้รับรู้
รับว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมเธอคิดน้อยไปหน่อย
อยากจะขอโทษสังคมยืนยันว่าจะไม่ดำเนินคดี
กับคนที่โพสต์ที่แชร์ที่คอมเมนต์ด่าเธอด้วย
ถ้อยคำหยาบคายในโลกโซเชียล คือเราอะแค่เราไปเอาของเอารถที่ศูนย์มาแล้วเราขับผ่านแล้วเรามีน้องหมาป่วยที่มันต้องใช้แผ่นรองชำระ
ตัสบ้านเราไม่ได้อยู่ซีกนี้ เราแวะเข้าไปซื้อเลยละกัน ทีนี้เนี่ย ต้องพูดว่าอันนี้พูดไปเดี๋ยวจะมอง
เราอยากจะบอกโลกโซเชียลว่าเราไม่ได้ไปอยู่ดีเป็นมนุษย์ป้า
ไปยืนด่ารอปภเลยว่าไม่ให้เข้าแล้วฉันจะเข้าฉันจะเข้าไม่ใช่คือ
ถ้าเข้าไม่ได้งั้นหนูฝากใส่รถเข็นแล้วจอดวางไว้ตรงนี้นะแล้วหนูก็วิ่งเข้าไปซื้อของประมาณห้าถึงสิบนาทีไม่เกินนี้
พอกลับออกมาปุ๊บโดยธรรมชาติของคนอะพอเราฝากอะไรไว้เราก็ต้องชะโงกหน้าไปมองพอหนูชะโงกหน้าไปมองเท่านั้นน้องหนูหาย
เจอรอปภยืนอยู่เราก็ถามว่าด้วยความที่ป้าอาจจะเป็นคนที่แบบช้าช้ามั้งเราถามว่าน้องหมาเราอยู่ไหนไม่ตอบไม่ตอบ
แต่สุดท้ายตำรวจบอกว่าดูจากพฤติกรรมตามคลิปแล้วเนี่ยนะคะ
มันเป็นพฤติกรรมที่ข่มเหงรังแก่คุกคามด่าทอเจ้าหน้าที่รอปภ.
รวมถึงคนอื่นที่เขาไปช่วยกันห้ามอะไรแบบนี้
แล้วก็เป็นที่สาธารณะด้วยก็ต้องแจ้งข้อหากระทำการให้เกิดความเดือดร้อน
รำคาญและดูหมิ่นซึ่งหน้าก็เป็นความผิดละหูโทษค่ะเปรียบเทียบปรับ หนึ่งพัน บาทนะคะครับ